เหตุการณ์นี้ที่ใครหลายคนเห็นก็ต้องบอกว่าโอ้โหคนร้ายคนนี้ทำไปได้ยังไง

จักรยานยนต์รับจ้างไปรับเด็กนักเรียนหญิงวัยสิบหกปีจากโรงเรียน

แล้วก่อเหตุจะพาเข้าบ้านใช้มีดคัตเตอร์จี้บังคับ
เพื่อจะไปหวังอนาจารย์เด็กแล้วเด็กหนีมาได้ทัน

ล่าสุดวันนี้จับตัวได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับจับตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับ
นี่ค่ะคือน้องเนี่ยสะบัดแล้ววิ่งหนีได้ทัน
คือมันจะมีภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมที่อยู่แถวนี้อีกมุมนึงเนี่ยด้านในเนี่ย
จะเห็นว่ามีพนักงานของโรงแรมเนี่ยเขาเห็นได้ยินเสียงอะไรเนี่ยเขาวิ่งออกมาดูหน้าถนน

แล้วน้องนักเรียนหญิงเนี่ยวิ่งเข้าไปในซอยเนี่ยไปหาพนักงานหญิงคนนั้น

น้องวิ่งไปหลบข้างหลังแล้วกอดเอาไว้แน่นเลยอะ

คือเนี่ยคือหนีมาจากวินจักรยานยนต์รับจ้างคนนั้น

นี่ซอยภูมิวิจิตรถนนพระรามสี่ในกรุงเทพนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้
เขาก็แจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือเด็กหญิงวัยสิบหกปีคนนี้
ค่ะ น้องร้องไห้มีร่องรอยแบบบาดเจ็บด้วยนะฮะ
เห็นบอกมือซ้ายน้องขยับไม่ได้เลย
ถูกต้องนี่นะครับทุกผู้ชมครับ โอ้โห คือ ทางสอนอคลองตันเนี่ย
นี่จังหวะตรงนี้นะที่น้อง พนักงานเดินออกมาดูแล้วนุ้ย
นี่แล้วน้องวิ่งมาน้องเจอพอดี เนี่ยที่จังหวะที่เมื่อกี้ภาพจากเมื่อกี้ก็คือภาพต่อเนื่องที่
พี่คะช่วยหนูด้วยแล้ววิ่งมากอดแบบเนี้ย แล้วได้ยินเสียงไอ้วินจักรยานยนต์รับจ้างคนนี้ใช่ไหม
บอกอะไรอย่าไปเอาของที่บ้านอะไรด้วย เออไปเอาของที่บ้านก่อนอย่าไปร้องเนี่ยเดือดร้อนคนอื่นเขาว่าอย่างนี้
เหมือนพูดแก้เกอร์ อะไรประมาณอย่างเนี้ยหลังจากที่มีคนมาเห็น เออ ค่ะ
แต่เนี่ยโอ้โหช่วงสี่ห้าโมงเย็นอะ อันนี้ภัยสังคมจริงๆเลยนะคะ
ถูกต้องฮะเดี๋ยวจะมีภาพอีกหลายมุมให้ดูแต่ว่าล่าสุดเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
ก่อเหตุเย็นเมื่อวานนะฮะแล้วก็หลบหนีไปเนี่ยสพคลองตัน
แล้วก็ชุดสืบสวนนครบานห้าตามไปจับกลุ่มตัวได้แล้ว
นายสมศักดิ์แจ้งศักดิ์ แจ้งสัตว์อายุสามสิบแปดปี
นี่ฮะเสื้อสีขาวนี่ตำรวจคุมตัวมาแล้วนะครับ
สมศักดิ์แจ้งสัตว์อายุสามสิบแปดปี
หนีไปอยู่ที่วัดแถวถนนอ่อนนุษย์
จากพระรามสี่หนีไปอยู่อ่อนนุษย์ ก็ยอมรับสารภาพว่า
เป็น วินจักรยานยนต์ในกล้องวงจรปิดในคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้เนี่ย
เป็นคนที่ก่อเหตุจริงสารภาพว่าทำไปเพราะต้องการที่จะร่วมหลับนอนค่ะ

คือแปลว่าทำไปด้วยตั้งใจเพราะจะข่มขืนน้องใช่ไหม
บอกว่าหลังก่อเหตุเอาไปโยนทิ้งคลอง
ทีนี้โทรศัพท์มือถือของน้องเนี่ย
หายไปด้วย คาดว่าคนร้ายเอาไป ตำรวจก็ให้ทาง ค่ะ
ร่วมกับตันยูมาช่วยงมหาหลักฐานนะฮะเจอคัตเตอร์นะครับ
แต่โทรศัพท์มือถือไม่เจอนะฮะ แจ้งข้อหาก็คือพยายามชิงทรัพย์โดยใช้
อาวุธมีดค่ะเดี๋ยวจะรอผลการตรวจแล้วก็รอการสอบปากคำขยายผลเพิ่มเติม
อนาจารย์ล่อลวงอะไรพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องขยายผลแล้วก็แจ้งข้อหาเพิ่มเติม
คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ยท่านผู้ชมฮะดูภาพเลยฮะ
ได้วงจรปิดมาหลายช่วงเวลา นี่เป็นช่วงที่ไปรับน้องจากโรงเรียน ค่ะ อ่า
คือเมื่อวานตอนเช้าเนี่ยน้องเนี่ย เขาจะต้องไปเรียนหนังสือด้วยการนั่งวินจักรยาน
ยนต์รับจ้างอะไรอย่างเงี้ยไปทุกวัน เมื่อวานเนี้ย นายสมศักดิ์ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเนี่ย ค่ะ
ตอนเช้าน้องเขาเรียกวินจักรยานยนต์คันนี้มารับ คือบังเอิญเรียกคันของนายสมศักดิ์นะ
ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน แล้วนายสมศักดิ์ส่งหน้าโรงเรียนเสร็จบอกน้อง
ตอนเลิกเนี่ยไม่ต้องไปเรียกที่ไหนหรอกเอา เบอร์โทรไปไว้ เรียกพี่นี่แหละ อา
ได้ไม่ต้องไปเสียเวลา เออไม่ต้องไปรอเรียกไม่ต้องอะไรโทรเรียกได้เลย
น้องบอกตอนเย็นยังไม่ทันเรียกเลยมารอแล้ว ด้วยความเกรงใจเห็นวินจักรยานยนต์คันเดิมมา
น้องก็เลยขึ้นมาด้วย แล้วอยู่ดีน้องบอกเลี้ยวผิดซอยบ้านน้อง ค่ะ
ซอยบ้านน้องต้องเลี้ยวอีกทางหนึ่ง เลี้ยวมาทางนี้แล้วมาจอดตรงนี้บอก นี่
พี่ลืมของที่บ้านเดี๋ยวเข้าไปเอาหน่อย ถูกต้องเนี่ย เลี้ยวมาซอยบ้านตัวเอง
ถ้าเห็นไหมที่คนเดินเข้าเดินออกเนี่ย เหมือนกับหรือว่าแถวแถวเนี้ย ค่ะ
มันเป็นย่านที่เขาพักอยู่ที่นี่ แล้วก็ทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
แต่น้องก็เริ่มรู้สึกแปลกแล้วนะ ค่ะ คือน้องตอนนั้นน่าจะตกใจแล้ว
นี่นี่น่าจะกำลับน้องนี่นี่เอามือจับน้องแล้วเนี่ยจับเอวน้องเลย
แต่น้องเห็นว่ามันมีคัตเตอร์อยู่ อ๋อนี่คืออ๋อมือข้างซ้ายจับเอวมือข้างขวาใช้คัตเตอร์ขู่น้อง
ใช่แล้วก็พยายามพูดแบบเหมือนให้คนอื่นไม่ได้รู้สึกว่า กำลังจะทำอะไรเด็ก อ่า
หรืออะไรยังไงแต่ว่าน้องเนี่ยเริ่มเริ่มมองหาคนช่วยแล้วค่ะ
คือคนที่ผ่านไปผ่านมาอาจจะยังไม่ทันสังเกตหรืออย่างไรอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
นี่นี่โอ้โห เห็นไหม เอาเป็นว่าเนี่ยเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ย
น้องก็ฉวยจังหวะในการที่จะวิ่งออกมา น้องสติดีมากนะคะเนี่ย
น้องมีสติตลอดเลยนะ คือน้องก็พยายามแบบเหมือนจะเจรจา ใช่
มือน้องเหมือนจะถือโทรศัพท์มือถือเอาไว้ด้วยนี่แล้วนี่คนผ่านไปผ่านมาตลอดเลยนะ
ทำไมกล้าก่อเหตุขนาดนี้ ค่ะ เขาก็พยายามสังเกตมองดูนะ
แต่เขาไม่แน่ใจไงว่ารู้จักกันหรือไม่รู้จักกันหรือยังไง นี่นี่ก้มหยิบ นี่นี่เห็นไหม
มือเนี่ยจะจะจับเอวน้องไว้ตลอด อีกมือนึงเนี่ยไม่รู้เอาอะไรเนี่ยอาจจะเป็นคัตเตอร์ ใช่
เพราะน้องบอกเขาใช้ใช้คัตเตอร์ขู่น้องอะ จะพาเข้าที่พักตัวเองให้ได้ ใช่ ค่ะ
น้องก็หันซ้ายหันขวาหาทางรอดแล้วว่าจะเอายังไงดีน้องนู่นนี่ล็อกคอแล้วนะคะ
จากเอวเลื่อนมาที่คอแล้วอะค่ะ สุดท้ายน้องตัดสินใจนะฮะ สะบัดตัวกระชากออกมาแล้วก็
หนีเลยนะฮะ คือมันท่าไม่ดีมากมากแล้วอะเนี่ยน้องพยายามหันมองทางหนีทีไล่
โอ้โหนี่นี่นี่คือจะลากแล้วนะใช่นี่คือจะลากเข้าแล้วนะ
น้องก็พยายามลากขืนออกไปอีกฝั่งนึง แล้วอีกมือนึงเนี่ยมันจะเอาคัตเตอร์ขู่ตลอด
แต่ชาวบ้านเริ่มเห็นแล้ว เริ่มเห็นแล้วแต่มันยังไม่มั่นใจว่าอะไรยังไงเพราะมันมันก็อับไกลนิดนึง
ก็เลยไม่แน่ใจว่าอะไรแต่ว่าเริ่มเห็นแล้วเรามีการยื้อยุดฉุดกระชากันอยู่ไกลอะนะคะ
คือน้องก็ขืนตัวมาจากตรงนี้ได้จนน้องวิ่งไป
เดินตามตลอดเนี่ยน้องวิ่งไปแล้วเจอพนักงานเดินออกมา

ที่เขาได้ยินเสียงแล้วเขาเดินออกมาดูหน้า
หน้าโรงแรมเขาพอดีอะเอ๊ะเสียงอะไรเนี่ย

โอ้โหนี่น้องวิ่งเข้ามาหลบหลังแล้วกอดเลยอะ

ห้านาฬิกากว่าเกือบจะสิบหกนาฬิกาเมื่อวานนะฮะ
หลังจากที่น้องเนี่ยมีคนช่วยแล้ว

กลับเข้าไปในห้องพักตัวเองนี่

เดินเข้ามาที่ห้องตัวเอง
แล้วก็ใส่เสื้อวินอีกทีนึง

แล้วก็ออกไปขึ้นจักรยานยนต์แล้วขี่หลบหนีไป

จะถอยถอยไม่ขึ้นต้องต้องลงมาเข็นอีกทีนึง

แล้วตำรวจก็ไปตามจับกลุ่มตัวได้

ที่วัดวัดหนึ่งแถวอ่อนนุษย์

โอ้โหท่านผู้ชมครับ นี่คือภาพเหตุการณ์ทั้งหมดนะฮะ
วันนี้คุณยายของน้องเด็กสาววัยสิบหกปีเนี่ย
บอกว่าตอนนี้หลานสาวสภาพจิตใจเนี่ยโอ้โห
ยังไม่พร้อมจะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย
เดี๋ยวตำรวจต้องรอสหวิชาชีพมาสอบร่วม
จะได้แจ้งข้อหาเรื่องจะพาน้องไปเนี่ยหวังอนาจงอนาจารย์อะไรต่างเนี่ย
ยายยืนยันว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมาดักรอหลานสาวเอง
หลานสาวเนี่ย เข้าใจว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้าง
และเป็นแฟนกับแม่ของเพื่อน

ก็เลยไว้ใจนะเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเดี๋ยวตอนเช้านั่งรถ
แล้วเดี๋ยวตอนเย็นไปต่อก็ได้ไม่ต้องไปเรียกที่อื่น

คือวิ่งแล้วไปขอความช่วยเหลือจากป้าที่โรงแรม
ก็เหมือนกับคือร้องให้ช่วยแล้วก็กอดป้าแน่นเลย
ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยไอ้นี่มันก็โดนมันก็ยืนด่า
ประมาณว่าเอาเมียกูคืนมานู่นนั่นนี่อะไรของมันอย่างนี้

เขาบอกน้องมันยังเด็กอยู่ในชุดนักเรียนอยู่เลยอะไรประมาณนี้
หลังจากที่ถูกจับตัวได้นะครับ
ค่ะ นี่พ่อบอกผมเพิ่งไปเยี่ยมลูกชายมา แต่ไม่ได้คุยอะไรกัน อืม
เพราะว่าลูกชายไม่คุยด้วยค่ะนี่ฮะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมลูกชายเนี่ยถึงก่อเหตุแบบนี้
เสื้อวินที่เห็นเขาใส่ไปเนี่ยนั่นเสื้อของพ่อนะ อ้าวขโมยเสื้อพ่อมาอีก
นี่ทางเทศกิจต้องมาตรวจสอบเลยนะว่าเออตกลงแล้วมันแหม่
พ่อบอกโดนไปด้วยเลยเอาเสื้อวินจักรยานยนต์ไปให้คนอื่นสวมใส่อย่างนี้ไม่ได้นะฮะ
ก็ถามว่ามึงทำทำไมทำไมมึงคิดอะไร
อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมันก็เกาะกงเฉยให้เรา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

ขณะที่ ผู้ที่เป็นเพื่อนร่วมอาชีพวินจักรยานยนต์รับจ้าง
ความจริงเขาเขาเอาเสื้อพ่อมาใส่นะเขาไม่ได้เป็นวินตัวจริง
บอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันสร้างความเสื่อมเสียให้กับวินจักรยานยนต์รับจ้างมาก
ขอให้ทุกคนเนี่ยแยกแยะด้วยว่าวินจักรยานยนต์รับจ้างดี
ตั้งใจทำงานทำอาชีพนี้เนี่ยยังมีอีกเยอะ
แต่นายคนนี้เนี่ยสวมเสื้อวินเอาของพ่อไปสวมด้วย

ใช่ค่ะนี่คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากส่วนใหญ่ก็คือด่าล้วนเลยนะคะ
แต่บางคนบอกเหมือนกันว่าเห็นไหมผู้หญิงอะนี่ขนาดอยู่ในชุดนักเรียน
จะใส่ชุดอะไรถ้าจิตใจคนทำมันมันแย่ชุดอะไรมันก็ทำ
คือนี่ตั้งใจตั้งแต่เช้าแล้วเย็นมาดักรอเขาเลย
โอ้โหนี่ต้องโดนให้หนักจริงนะคะดู